คนเป็นแม่เนี่ยนะเวลาที่เจอลูกมีพฤติกรรมแบบนี้นะมันช้ำอยู่ในหัวอกจริงเลย
ลูกคนนี้เนี่ยนะเมาพอเมาปั๊บมีการขอตังค์แม่จะไปซื้อเหล้ากิน
แม่ก็ไม่ให้อ้าวลูกอะไปจุดไฟเผาบ้านแล้วขู่นะจะฆ่าปาดคอแม่อีกเนี่ยค่ะ
พอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคนเป็นแม่เนี่ยในอกนี้มันเจ็บปวดเหลือเกิน

มีเลือดด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะนี่บ้านนะบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้บางส่วนเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อคืนเมื่อวานนี้ค่ะบ้านอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
นะ อันนี้ อ๋อนี่ไม่ใช่เลือดอันนี้อันนี้ เถ้าถ่าน
ซึ่งเนี่ยค่ะบ้านหลังนี้จริงอยู่กันสามคน
แม่แล้วก็ลูกคนนี้รวมถึงลูกคนเล็กนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามผู้เป็นแม่แล้วคุณอายุผู้เป็นแม่น่ะจะแปดสิบอยู่แล้ว
ขอเรียกว่าคุณยายแก้วนะคะคุณยายแก้วเนี่ยก็พาไปดูข้างบันไดที่ลูกฉันเนี่ย
ลูกฉันชื่อว่าอ้วนอายุห้าสิบสามปีจุดไฟเผาเนี่ยพวกเศษต่างๆเศษผ้าเศษอะไรอยู่เนี่ย
มันก็ถูกไฟเผาเสียหาย ยายก็เล่าให้ฟังบอกว่ายายนะมีลูกแปดคน
สามียายเสียชีวิตไปแล้วยายอยู่บ้านหลังนี้ก็มีตัวยาย
แล้วก็มีในอ้วนลูกยายเป็นลูกคนที่เจ็ดนะแล้วก็ลูกชายคนเล็กพิการทางสมอง
ที่เหลือเขาก็ไปมีครอบครัวกันหมดแล้วยายก็ไม่คิดหรอกว่าลูกของยายเนี่ยจะทำขนาดนี้
เพราะว่าลูกยายนะไปดื่มเหล้าสามวันติดเลย แล้วสองทุ่มกว่าคืนวันที่สองเนี่ย
ลูกมาขอเงินบอกว่าแม่ขอตังค์ไปกินเหล้าหน่อย
คุณยายก็เห็นว่าลูกเมาเยอะแล้วปรากฏว่ายายไม่ให้ลูก
ลูกก็เลยโวยวายค่ะแล้วก็ด่าทอแม่สารพัดเลย
ขู่จะเผาบ้านยายก็ไม่คิดหรอกบอกว่าอุ้ย
ฉันก็ไม่คิดหรอกนะว่าที่ลูกฉันมันขู่
มันจะทำจริงแล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าปาดคอฉันด้วย
เอาฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ ช้ำใจเหลือที่สุดเลย
แล้วเมื่อคืนเขาไปก่อเหตุเผายังไงเขาขอเงิน ให้ นู่น
ที่นอนนู่น ช่วงนี่มันจีปาดคอ จีเผาบ้านนี่
ทีนี้ค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ยในอ้วนเนี่ยนะ
คือในอ้วนเนี่ยอยู่ที่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
ถามว่ากลับมาอยู่ได้ยังไงน้องชายที่พิการนะคุณ
ไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักให้
ทีนี้ตอนที่นักข่าวไปเจอเนี่ยนะเขาสั่งเมาแล้ว
เขาพูดจารู้เรื่องขึ้นบ้างแล้วอะค่ะแล้วพอเริ่มรู้เรื่องขึ้นนะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยพานายอ้วนไปกราบเท้า
ไปขอโทษแม่ขอโทษสิ่งที่ตัวเองทำลงไป

เขาขอโทษนะไม่ให้อภัยได้ที่หน้าทีหลังก็อย่าทำอย่างแบบนี้
กินก็รู้ว่ากินไม่ไม่ได้หายอดหรอกลูกน่ะ
สิบบาทยี่สิบบาทแม่ก็เคยให้ประจำแต่แม่ไม่เคยมีให้
ขอทีไรไม่เคยมีให้ของมึงปากมึงอะคิดดูแค่
โอ้เนี่ยฟังแม่ไว้นะ เออคือโกรธไหมแม่ก็โกรธแหละ
แต่ความเป็นลูกก็ยังรักก็ยังสงสารอยู่
ถ้าเกิดทำอีกเนี่ยแม่บอกเลยนะบอกว่าคือไม่เอาแล้วนะ
จะแจ้งความเอาผิดเลยสิ่งที่ทำได้จริงอยากให้ลูกเลิกเล่า
แล้วก็ถามตัวลูกบ้างค่ะในอ้วนวัยห้าสิบสามปีเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้สำนึกผิดแล้วหลังจากนี้พยายามจะหยุดดื่มเหล้าแล้ว
จะปรับปรุงตัวแล้วนักข่าวก็เลยถามไงเดี๋ยวนะที่กินเหล้าสามวันติด
มันเกิดจากอะไรบอกอ๋อผมเครียดช่วงนี้โควิดไม่มีตังค์อะ
ตกงานด้วยแล้วก็เลยไปดื่มเหล้ากับเพื่อนจนเมา
แล้วก็เลยมาก่อเหตุเนี่ยจุดไฟเผาบ้านแบบนี้ ครับโอ้โห